จะรับผิดชอบต่อกันได้ และสุดชีวิตของลูก
พ่อเชื่อว่าเจ้าสาว อยากได้เจ้าบ่าวจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เจ้าบ่าวก็จงเป็นเช่นเดียวกัน
คำสัญญาที่ลูกจะกล่าวสัญญาจะรับผิดชอบต่อกันได้ และสุดชีวิตของลูก
พ่อเชื่อว่าเจ้าสาวอยากได้เจ้าบ่าวจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เจ้าบ่าวก็จงเป็นเช่นเดียวกัน คำสัญญาที่ลูกจะกล่าว